อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการเมาแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายกันฆ่ากัน
เกิดขึ้นบ่อยจริงแล้วก็ล่าสุดนะคะมีเพื่อนร่วมงานเขาทำงานอยู่ที่เดียวกันแท้
แล้วก็บริษัทเนี่ยเขาจัดงานเลี้ยงก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกันปรากฏว่าเมา
เมาแล้วทะเลาะกันฝ่ายหนึ่งเนี่ยคว้าปืนมายิงใส่อีกฝ่ายหนึ่งห้านัด
จนเขาเสียชีวิตต่อหน้าลูกต่อหน้าเมียค่ะแล้วก็อ้างว่าทำไปเพราะเมา
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเคยทะเลาะกันมาก่อนแต่ยิงเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้นนะคะเหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ
เที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุ
เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีเสียชีวิตไปหนึ่งราย
พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตชื่อว่านายพงศิลปิ่นเกตอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นเซลลแมนขายเครื่องใช้ไฟฟ้าสภาพศพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
ที่โหนกแก้มด้านซ้ายหนึ่งนัด ท้ายทอยด้านหลังหนึ่งนัด แขนขวาหนึ่งนัด
แล้วก็มีที่สะโพกด้านขวาอีกหนึ่งนัดรวมแล้วห้านัดเลยค่ะคุณผู้ชม
เจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ห้าปลอกเจ้าที่เก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
เหตุการณ์นี้อุกอาจมากคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเจาะยิงเนี่ยต่อหน้าลูกต่อหน้าเมียนะคะ
ลูกเขาเป็นลูกสาวอายุแค่หกขวบเองค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากบริษัทที่ทั้งสองคนทำงานอยู่ด้วยกัน

ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวมีนาทรัพย์แสนดีอายุ ยี่สิบหก ปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าว่าสามีทำงานเป็นเซลลแมน
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าของบริษัท
ที่บริษัทเขาจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่
ตัวเธอสามีลูกสาวหกขวบก็มาร่วมงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ด้วย
ระหว่างนั้นเนี่ย เขาก็นั่งกินอาหารกันอยู่
ปรากฏว่าสามีไปทะเลาะกับนายพักขพลแก้วพริ้งอายุสามสิบหกปี
นายพักขพลคนนี้ก็เป็นเซลลแมนเหมือนกัน
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันทำงานบริษัทเดียวกัน
แต่ไม่ถูกกันทะเลาะกันบ่อย
เจอกันทีไรทะเลาะกันเป็นประจำเหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมากันในบริษัทนะคะ
งานเลี้ยงใกล้จะเลิกนะสามีชวนภรรยากับลูกสาวกลับบ้าน
ระหว่างที่เดินไปที่รถนะคะสามีเปิดประตูรถเท่านั้นแหละ
นายพักขพลกระชากประตูรถออกเลยนะคะ แล้วก็ต่อยสามีของเธอ ครับ
แล้วก็สู้กันอยู่ตรงนั้นนายพักขพลชักปืนออกมา
จ่อยิงสามีของเธอต่อหน้าต่อตาเธอเนี่ยห้านัด
ต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยหกขวบด้วยลูกสาวเนี่ยร้องไห้เสียงดัง
ลูกสาวตกใจอะค่ะพอยิงเสร็จนายพักขพลก็ถือปืนหลบไป
หลังเกิดเหตุเจ้าที่จับกลุ่มนายพักขพลได้นะคะ
มีปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ที่ตัวก็นำไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสาเหตุก็คือ
ผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่าไม่ถูกกันมานานแล้วเมาด้วย
เมาแล้วทะเลาะกันในงานก็เลยโมโหก่อเหตุนี้ค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือพกปืนมางานเนี่ย

ใช่ไหมพอไม่มีการยั้งคิด
เพราะว่าขาดสติจากการเมาก็ยิงเลยนะครับ